วิถีบ้านๆ ที่นู่นล่ะครับ จังหวัดพะเยาครับ คุณบุ๊คคุณน้ำแข็ง ที่ จังหวัดพะเยาบ้านเปื๋อยเปียง ครับ อ่าฮะมีอะไรให้ ดูฮะครับ
เป็นพื้นที่อยู่ที่ตำบลหยวนอำเภอเชียงคำ ครับ
ชาวบ้านทำบ้านไม้ไผ่ครับคุณผู้ชมครับ
บ้านไม้ไผ่นะครับนำไม้ไผ่นับ ห้าพัน ลำมาสร้างเป็นบ้านไตยวน

ไม้ไผ่ล้วนๆนะครับเนี่ยภาพที่เห็นนะฮะ สวยไหม ภาพนี่แหละครับ สวยจัง สวยฮะ
เป็นบ้านไตยวน อยู่ในพื้นที่บ้านเปื๋อยเปียงหมู่สิบสี่ตำบลหยวน
อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับ เป็นบ้านที่สร้างจากไม้ไผ่ทั้งหลังครับ
ตามอัตลักษณ์ของชาวไตยวน ไตยวน หรือไตโยน หรือไทยวนนะครับ
โดยหลังคามุงด้วยใบคาและบริเวณใต้ชายคาก็ถูกประดับไปด้วยโคมไฟ
พื้นเมืองสวยงาม ถูกประดับนะครับด้วยโคมไฟพื้นเมืองสวยงาม สวยจริง
แล้วก็หลากสีสันโดยเฉพาะในยามค่ำคืน แสงไฟยิ่งทำให้บ้านสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ครับ
พระครูสุคนศิลวิสุทธิ์เจ้าวาดวัดเปื๋อยเปียงก็เล่าถึงแนวคิดในการสร้างบ้านไตยวนหลังนี้ว่า
ต้องการสืบสารภูมิปัญญาของบรรพบุรุษชาวไทยยวนที่ร่วมก่อตั้งหมู่บ้านเปื๋อยเปียง
รุ่นหลังรวมทั้งนักท่องเที่ยวได้ชม และได้สัมผัสของจริงไม่ใช่เห็นแต่ในหนังสือเท่านั้น
และก็เป็นวิถีชุมชนโดยแท้ครับ
แล้วจะเป็นแลนด์มาร์คเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ด้วยนะฮะ

ก็เพื่อเป็นการอนุรักษ์และรักษาวัฒนธรรมประเพณีของ ชุมชนไทยยวนไว้
อย่างที่โยมเห็นด้านหลังจะเป็นบ้านไทยยวนนะ
ซึ่งก็การก่อสร้างก็สร้างจากความสมัครสมานสามัคคีของชาวบ้านหวยเปียง
ซึ่งใช้ ทรัพยากรธรรมชาติเน้นเรื่องไม้ไผ่
ตลอดจนถึงใช้แรงงานจากกลุ่มจิตอาสาพัฒนาป่วยเปียง
อันก็ขอเชิญชวนคุณโยมทั้งหลายที่มีโอกาสและเวลา
เชิญเข้ามาท่องเที่ยวณสถานที่แห่งนี้ได้
คุณผู้ชมคะพูดถึงบ้านไม้ไผ่ไตยวนหลังนี้เนี่ยนะคะ

ชาวบ้านทุกคนร่วมลงมือลงแรงกันสร้างในระยะเวลาสองอาทิตย์เท่านั้นเอง
เขาเริ่มสร้างกันเมื่อ สิบแปด ตุลาคม
แล้วก็เสร็จวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
ใช้ไม้ไผ่จากหลากหลายสายพันธุ์เลยนะเอามารวมกันมากกว่า ห้าพัน ลำ
ชาวบ้านเขาบอกว่าอยากที่จะพัฒนาหมู่บ้านเปื๋อยเปียง
ให้เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวของอำเภอเชียงคำ
แล้วก็บ้านไม้ไผ่ไตยวนหลังนี้
ถือว่าเป็นบ้านไม้ไผ่หลังแรกในจังหวัดพยาวเลยนะคะ
ที่สร้างแบบอลังการตระกาลตามาก
เขามีการประดับประดาษด้วยไงคุณทั้งโคมไฟ

ดูสินักท่องเที่ยวเข้าไปก็ตื่นตาตื่นใจนะครับ
ก็ถือว่าสวยงามตามแบบฉบับของชาวไทยยวนนะคะ
แล้วก็สร้างเร็วมากแสดงว่าชาวบ้านมีความรักความสามัคคีจริง
สิบสี่วัน นะฮะ ถูกต้อง ค่ะ ห้าพัน
ลำนะครับไม้ไผ่นะครับหลากหลายสายพันธุ์